ผู้หญิงที่แบบเขาเรียกอะไรสนิทกันมาก

เจอเอมเนี่ยนางบอกว่านางโสดเพิ่งโสดด้วยนะ

พูดตรงก็คือทะเลาะกันบ้านแตกไปเลย
แล้วก็คือเสียดายโอกาสกันเสียดายเวลา
เพราะว่าเคยสนิทกันมาก ท้ายที่สุด มัน ติดใจอะไรกันเนี่ย อะเดี๋ยวไปฟังทั้งเรื่องความรักของน้องเอมรวมไปถึงเรื่องคู่จิ้นที่ไม่คบกันแล้วโอ้ยขนาดนั้นเลยจัดไปค่ะ แต่เขา น่ารักนะทั้ง คู่เลยค่ะ เรื่องหนุ่ม

เวลาเพื่อนๆเข้ามาแซวอะไรอย่างนี้เขาก็ถาม
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยสมัยนี้คนเราถ้าเจอคนที่ชอบก็คือชอบ
ไม่ได้รู้สึกว่าเออจะต้องเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แฟนคลับที่ตามมาก็แอบจะถามนะเอมน้ำ
จะมีโอกาสได้เจออะไรอย่างนี้ไหมคะคู่จิ้น
ไม่ได้เจอเลยเพราะแต่ละต่างคนต่างแยกไปทำงานคนละค่ายแล้วอะค่ะ
ก็ไม่ได้คุยมาเป็นปีแล้วค่ะไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรกันเลย
ก็ไม่คุยกันนะคะไม่ได้คุยดีกว่าเรารู้สึกว่าพอคุยแล้วมันเกิดปัญหา
แยกกันดีกว่าแต่ส่วนตัวก็รู้สึกนะว่าเออเสียดายเหมือนกัน
เพราะว่าเราอยู่บ้านเอฟด้วยกันมาแต่สุดท้ายแล้วพอมันเกิดปัญหาขึ้นมา
เราทั้งสองคนก็เลือกที่จะเฮ้ยโอเคก็แยกกันดีกว่า